มาตามกันต่อสำหรับพระเอกที่งานเข้านะคะ
งานเข้าที่ว่าเนี่ยนอกจากงานอีเวนต์แล้วก็ยังมีเรื่องดราม่าเข้ามาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
เมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหไปที่ไหนก็ต้องมีกระแสอเจ้า

ดังมากเป็นพลุแตกแล้วมาตอนนี้ต้องยกให้น้องฟิล์มธนพัฒน์
ตอนนี้กลายเป็นบอกว่าโป๊ปเนี่ยส่งไม้ต่อความดังและเรื่องเยอะให้กับฟิล์มนั่นเองนะคะ
หลังจากที่เหล่าแฟนคลับออกมาตั้งกฎเหล็กมากมายนะคะสำหรับของฟิล์ม
งานนี้โป๊ปจะว่ายังไงบ้างไปฟังจากปากพี่โป๊ปกันค่ะ

มั้ง เหรอ รู้สึก อะรู้สึกยังไงกับข่าวนี้อะอีกรอบนึงอะจากที่เขาแยกไป
หัวเราะอีกแล้ว ก็

ผมไม่ได้เก็บเนอะความดังหรือความไม่ดังอะ
ก็คือเราก็อยู่กับตัวเราเราไม่ค่อยได้มองคนอื่นว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
เราจะดูตัวเรามากกว่าว่า ช่วงช่วงชีวิตหรือว่าความรู้สึกในใจเราเป็นยังไงมากกว่า
ก็ชัดเจนนะพี่โป๊ปก็บอกแล้วว่าไม่ได้เป็นมีความเรื่องเยอะอะไรทั้งนั้นนะคะ
ส่วนที่เห็นช่วงนี้ว่าโป๊ปเนี่ยหันมาจับไม้กอล์ฟหวดสวิงนะไม่ต้องตกใจ
อย่าไปคิดว่าพี่โป๊ปเนี่ยเห็นแบบช่วงนี้ซาซาใช่ไหมยังไม่ได้จะทิ้งวงการบันเทิงนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าเห็นเพื่อนเล่นกันเลยนึกสนุกอยากเอาบ้างก็แค่นั้นเองนะคะไม่มีอะไรนะจ๊ะ
ก็เป็นกีฬาในร่มนะพี่โป๊ปเขาชอบชอบเล่นกีฬา
กีฬาในร่มมันก็มีหลายประเภทนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่หนุ่มเขานิยมกัน